สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด
โอ้ทำไมมันใหม่ใหม่ใหม่ ให้เยอะ ครับ
แองจี้เธอใส่ชุด น้อยเนาะ วันนี้ต้อง แบ็คพิง
ไหม บอกไม่รู้ไม่รู้ หลายหลายเหตุการณ์ แล้วก็ไม่ถูกด้วยแม่เลขอะ หลายเหตุการณ์นะ

ใครสั่งใครสอนให้ออกเจ็ดห้าก็เห็นพูดอย่างนี้กันทุกงวดแต่แน่นอนผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อกี้ก่อน
เข้ารายการของเราทางไทยรัฐก็ได้สรุปกันไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ขอให้ความหวังกับอีกสิบห้าวัน
สำหรับความหวังที่ควรจะต้องต่อไป

ใครบอกว่าคนไทยจนวะ

หมื่นเจ็ด ไม่แต่อันนี้มันมีเครื่องละหกเจ็ดหมื่น

ก็หวังลาบลอยไงวันนี้พาไปเปย์ผู้ชายกันไง

แต่กล้องก็ชัดมากนะแล้วก็มีการระบบสั่นด้วย

แบบว่าโอเคสองปีที่ผ่านมาเราอาจจะไม่คุ้นเคย

ในขณะที่ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าสุด

เนี่ยโอ้โหไปต่อคิวซื้อไอโฟนกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะ

เรียกว่าเป็นปัจจัยที่ห้าของคนไปแล้ว

วันนี้คือแบบคนไปต่อแถวจนคนเขาตกใจว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ย

แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ค่ะคือมิ้นคุยกับคุยกับรุ่นน้องคนนึง
ว่าจะซัมซุงไม่ว่าจะไอโฟนเงี้ยคือเราเอาเครื่องเก่ากับศูนย์เลยค่ะก็คือซื้อที่ศูนย์ Apple ใช่ไหม
แล้วเอาเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่อย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนมันก็จะได้ส่วนลดเป็นหมื่นเหมือนกันนะ
ใช่แล้วแต่ดูสภาพเครื่อง ไม่ก็อย่างเครื่องมิ้นเนี่ยมิ้นก็เอาเครื่องมิ้นใช้ซัมซุงใช่ป่ะคะ
ก็เอาเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่
มันก็ได้ส่วนลดตั้งหมื่นกว่าบาทเหมือนกัน เหมือนรถอะไรเงี้ยเนาะเหมือนรถยนต์อย่างเงี้ย
สามารถ ไป turn ได้หมด ใช่ ใช่ค่ะบางคนเขา ก็คิดเขาว่าแบบเหมือนเขาเขาบอกเขาไม่ได้ซื้อมือถือมาใช้แบบระยะยาวเหมือนเขา จ่ายเงินรอบนึงแบบ เป็นหมื่นหลักหมื่นเนี้ยเหมือนเช่ามือถือปีนึงอะค่ะแล้ว ก็เปลี่ยนเอารุ่นใหม่มาใช้เรื่อยๆ เรื่อยๆอย่างเงี้ยอืมอืมอ่าฮะ อะ ใช่ นะครับ มดอยากได้ไหม อืม
อะไรนะ อืม เอาตรงๆนะ อยากได้ไหมโฟนสิบสี่ เอาพลัดเอาพัดหรือธรรมดา เออ
อันเก่ายังใช้ไม่คุ้มเลย สิบสาม คืออันเก่ามันยังใช้ไม่คุ้มเลยอะ ถามตัวเองว่าอันอันเก่าอันอันอันเก่าคุณใช้คุ้มค่ะคุ้ม อันนี้สิบสามป่ะพี่มดอันใหม่สีสวยไง
คุ้มคุ้มทุกอันหรือยังถ้าสมมุติเขาบอกว่าโอเคแหละเป็นการปลอบใจตัวเองที่ดี
ถูกต้องกับเศรษฐกิจอย่างนี้ อันเก่าคุณใช้แอปครบหมดยัง ฟีจงฟีเจอร์ ถามความรู้สึกตัวเองก่อน
คุณใช้ครบหมดหรือยัง ถ่ายรูปอะแอปพลิเคชันแต่งรูปคุณใช้กันครบหรือยัง เออใช่ อ่าฮะ
แต่ละรุ่นก็มีการถ่ายหนังถ่ายแอนิเมชั่นได้ดูนี่ใช้กันหรือยัง
ตัดต่อไปหรือยัง เออ คำถามแค่จริง ๆ นะ จริงใช่ ฮะ
วันนี้ฉันให้ปาล์มไปซื้อปาล์มจะไปเอามาให้ฉันหน่อยเครื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย
แม่คะแม่ทำไมอะแม่ตัดต่อเสร็จหรือยังคะไหนแม่ตัดต่อให้หนูดูสองคลิปก่อนค่ะแม่
เหมือน ตามย้อน เหมือนจะให้ของลูกอะอะทำนี่เสร็จก่อนเดี๋ยวแม่ให้ คนที่เขาขายของหรือมีอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์อะ
คุ้ม หมายว่าไอ้ของที่เขาใช้ทุตใช้แบบเป็นเป็นแอสเซอรี่เนาะ
ก็จะเป็นแบรนด์นี้แต่ที่ใช้ทำมาหากินจริงอีกแบรนด์หนึ่งนะ
ที่ทุกคน เออมันจะแบบ จะชัด ใช่ สลับกัน มีสองเครื่อง
จะเห็นแล้วรู้สึกแบบเกินจริงเวลาขายของมาอีกแบบนะ
เห็นไหมคะคุณไม่ใช้ไม่เหมือนกันนะ แต่เขาบอกว่า
แต่ละคนไอ้ในกล้องอันนั้นโอ้โหถ่ายออกมาไม่สวยก็ต้อง มันปรับ รูปหน้า โคตรเทพ โคตรเทพ
ปรับแบบโอ้โหสวยมาก ไม่ใช่แค่ภาพนิ่งนะวีดีโอด้วยค่ะ ถูกแล้วเข้าฟิลเตอร์ด้วยนะ
โอ้โหทีวีเราน่าจะมีอย่างนั้นบ้างเนาะเข้ามาถึงปุ๊บแล้วแบบมีฟิวเจอร์แบบว่าไม่ต้อง
แบบเราตื่นแต่เช้ามาสะบัดตัวอุ้ยห้าสี่สามสวัสดี ทุกวันนี้เราก็ปลอม
ไม่พอหรือไม่ โห ขนาดแต่งหน้าแล้วหน้าจอชัด

หน้าจอชัดมากบางทีกลับไปดูที่บ้านตกใจหน้าตัวเอง

คือมันชัดเกินอะ แล้วแบบใน TikTok อะเคยเล่นแบบ TikTok ที่เขาไลฟ์อะ

เอาละวันนี้ก็เป็นวันที่อีกหลายคนนะฮะ

ถ้าสมมุติเราปลอบใจตัวเองว่าอันเก่าเราใช้กันครบ

เมื่อวานเนี้ยน้องโชคปรากฏเห็นไหม

แล้วตั้งใจจะไปยิงน้องคนนั้นเลย

คือเขาบอกว่าไม่รู้จะเริ่มช็อกจากอะไรก่อน
ตั้งแต่แรกที่ข่าวแรกสุดที่ออกมาเลยก็คือ

ปืนจากรุ่นพี่ที่เป็นพระพกปืนไปโรงเรียน
แล้วตั้งใจเจาะยิงเพื่อนจนเพื่อนตาย
แล้วโรงเรียนปิดข่าวว่าเป็นคอมระเบิด
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องอึ้งเรื่องไหนก่อน

ช็อกเรื่องที่เด็กยืมปืนพระมาโรงเรียนก่อน
หรือช็อกที่เด็กมสามเอาปืนเจาะหัวเพื่อนก่อน
หรือช็อกที่โรงเรียนบอกว่าคอมระเบิดดี
คือมันแบบหูงงมากว่าทุกวันนี้เกิดอะไรขึ้น
เอาเป็นว่าถ้าข้อมูลล่าสุดจากตำรวจนะ

ตอนนี้อยู่ที่ปืนลั่นแต่ครอบครัว
คือถ้าเอาข้อมูลที่ผู้ต้องหาให้การกับตำรวจ
พร้อมกับสหวิชาชีพเขาบอกว่า เขาทำปืนลั่น ฮะอ่า

แต่ครอบครัวน้องโชคคือครอบครัวน้องที่ถูกปืนลั่นเสียชีวิตเนี่ย

เพราะดูจากสภาพศพลูกเขาแล้วเนี่ย

มองด้วยตาก็เห็นแล้วว่าลูกปืนเนี่ยเข้าทางไหนแล้วออกทางไหน
เพราะฉะนั้นวิถีปืนลั่นเนี่ยอืม

มันจะตรงแม่นอะไรแม่นยำอะไรกันขนาดนี้

เรื่องนี้เนี่ยเอาเล่าเล่าไล่เรียงไปก็คือว่าน้องมสามเข้ามาเรียน
น้องโชคเนี่ยนั่งที่คอมเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สองจากด้านใน

หูวิ้งหูอื้อบางคนบอกเหมือนโดนสะเก็ดอะไรกระแทกเข้าหน้า

น้องโชคกระเด็นไปนอนอยู่ที่พื้น
เลือดกองเต็มพื้นน้องเสียชีวิต
คุณครูตอนนั้นในห้องเรียนวิชาคอมมีคุณครูหนึ่งท่านก็แจ้งตำรวจ
ครูสองท่านที่ให้การกับตำรวจบอกว่า
ก็เลยเข้าใจว่าคอมระเบิดใส่น้อง แล้วน้องเสียชีวิต อืม ครับ
เมื่อเช้านี้สิบโมงครึ่งเอาเมื่อวานก่อนดีกว่า

ออกเป็นเรื่องปืนลั่นพอจับตัวน้องที่ก่อเหตุได้
เพราะก่อเหตุเสร็จเนี่ยให้รุ่นพี่คนสนิทมารับหนีไป
แล้วพอตำรวจไปตามจับได้ก็บอกว่าเอาปืนไปทิ้งน้ำแล้ว
ตำรวจเอาเจ้าหน้าที่ไปงมจนเจอปืน

ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติปทุมธานี
คุณแม่คุณตาแล้วก็ญาติของน้องโชคเนี่ย
เดินทางมารับศพน้องโชคนะคะ
คุณแม่ก็เอาเสื้อผ้าเอาดอกไม้เอารองเท้า

คุณแม่บอกว่าก็ตั้งใจจะสวดอภิษฐรรมเนี่ย

แล้วก็ชาปนกิจวันจันทร์ที่สิบเก้า
แม่เล่าทั้งน้ำตานะคะแม่บอกว่า โชคเป็นลูกชายคนเดียว
เป็นลูกคนเดียวและเป็นลูกชายคนเดียว
ครอบครัวบอกว่าแม่อยากได้ความจริง ครับ
บาดแผลมันเห็นชัดเจนว่าลูกกระสุนเข้าตรงไหนของลูกแม่แล้วไปออกตรงไหน
ตอนแรกถ้าเอาแรกสุดคำให้การของผู้ก่อเหตุก็คือน้องต้า
บอกว่าตั้งใจคือ เอาปืนจ่อหัวเพื่อน อืม อืม
แต่มาทีหลังต้ามาบอกว่าปืนมันลั่น
ต้าจะพูดอะไรก็ได้ แต่แม่ขอได้ไหม ครับ
ขอให้ตำรวจช่วยตรวจสอบอย่างละเอียดหน่อยว่า
ตกลงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่
ขอความยุติธรรมให้กับลูกแม่หน่อย
โชคไม่ใช่เด็กเกเรโชคเป็นเด็กชอบเล่นกับเพื่อน
แล้วโชคก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะมาทำร้ายแบบนี้ก็เลยไม่เคยระวังตัว
โชคกลับบ้านเองยังไม่เป็นด้วยซ้ำ
แล้วโชคของแม่จะไปหาเรื่องใครได้
ถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้น
แล้วมันเป็นเรื่องของการแก้แค้นจริง
มันเกินไปหรือเปล่าเด็กอายุสิบห้าปี
ต้องแก้แค้นด้วยการยิงกันตายแบบนี้เลยเหรอ

แม่ไม่เชื่อว่าเป็นปืนลั่นและแม่ขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เรื่องต้นก็ยังไม่ได้คุยกับคู่กรณีเลย

แม่อยากถามว่าทำไมต้องทำลูกแม่ขนาดนี้

ถึงต้องมายิงกันแบบนี้เป็นเพื่อนกันเนี่ยถึงต้องเอาชีวิตกันเลยเหรอ
ส่วนทางฝั่งของโรงเรียนเนี่ยเราก็ถามนะแล้วคุณแม่ว่ายังไงที่โรงเรียน

แม่บอกแม่รู้แค่ว่าตอนนี้โรงเรียนมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
คุณตาคุณตาก็บอกว่าครอบครัวประสานทนายความไว้หมดแล้ว
ดำเนินคดีกับคู่กรณีทางกฎหมายให้ถึงที่สุดค่ะ
เราได้คุยกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีนะคะ
พลตำรวจตรีไพศาลเนี่ยก็แถลงความคืบหน้าคดีเรื่องนี้ว่า
น้องต้า ตำรวจสอบประคำถ้าสอบประคำเยาวชนต้องสอบร่วมกับสหวิชาชีพ
ต้าให้การแบบนี้ค่ะแอบพกปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปดมาโรงเรียน
โดยซ่อนเอาไว้ในเสื้อกันหนาว จังหวะหยิบเสื้อมาใส่ อืม
ปืนมันลั่นไปโดนน้องโชคที่นั่งอยู่ข้างกัน
ซึ่งพอเห็นปืนลั่นปุ๊บเนี่ยต้าบอกต้าเข้าไปช่วยแล้ว
แต่ว่าช่วยไม่ทันโชคเสียชีวิตไปแล้ว ต้าเลยรีบทักรุ่นพี่ที่สนิทกันบอกให้มารับที่โรงเรียนหน่อย ครับ
จะเอาปืนไปทิ้งที่คลอง ส่วนขณะเกิดเหตุเนี่ยอาจารย์ในห้องพอได้ยินเสียงปุ๊บเดินมาดูก็ตกใจ
พอเห็นคีย์บอร์ดแตกก็เลยเข้าใจว่าคีย์บอร์ดระเบิด
นี่คือเห็นไหมเนี่ยมาด่วนผมทำปืนลั่นใส่เพื่อนนี่คือที่ติดต่อรุ่นพี่

ตำรวจให้การแบบนี้นะคะตำรวจเล่าบอกว่าจริงแล้วน้องต้ากับน้องโชคอะคนก่อเหตุกับคนตายเนี่ย
รักกันดีเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันและไม่ได้มีปัญหากัน
แต่ที่น้องต้าพกปืนมาโรงเรียนวันนั้นเนี่ยตั้งใจจะเอาไปขู่เพื่อนอีกกลุ่มนึงที่มีปัญหากัน
โดยปืนเป็นของรุ่นพี่ที่มีความรู้เรื่องช่างเพราะว่าเป็นปืนไทยประดิษฐ์ก็คือทำขึ้นมาเอง ครับ
และรุ่นพี่คนนั้นแหละเป็นคนพาต้าเอาปืนไปทิ้งที่คลอง ร่วมกับเพื่อนอีกสี่คน
ส่วนครูสองคนที่แจ้งตำรวจว่าคีย์บอร์ดระเบิดจนน้องโชคเสียชีวิตเนี่ยตำรวจบอกต้องสอบปากคำด้วยเหมือนกัน
ว่าทำไมคุณถึงเข้าใจว่าคีย์บอร์ดระเบิดทำให้เด็กตายแบบสมองไหลได้ขนาดนั้น กับแค่คีย์บอร์ดระเบิด อันนี้ต้องตรวจสอบ
ทีนี้ข้อหาค่ะตอนนี้เนี่ยผู้ต้องหาในคดีนี้มีทั้งหมดหกคนเป็นเยาวชนทั้งหมดนะคะ
ต้าคนก่อเหตุโดนไปสามข้อหา
คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีอาวุธปืนในครอบครองและพกพาอาวุธปืน
เจ้าของปืนก็เป็นเยาวชนค่ะโดนสองข้อหา
คือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองกับร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้นทำลายหลักฐาน
คนที่เอาปืนไปทิ้งอายุสิบแปดปีก็เยาวชน
โดนสามข้อหาคือมีปืนไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืน
แล้วก็ร่วมกันทำลายหลักฐาน
เพื่อนเยาวชนอีกสามคนที่ให้การช่วยเหลือทุกอย่าง
โดนเหมือนกันนะคะ ข้อหาร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้นทำลายหลักฐานหกคน ก็โดนด้วยนะฮะ
ที่เป็นเยาวชนตอนนี้ เตรียมนำตัวไปฝากขังนะคะ อนาคตหนูไปเลยนะคะ อืมใช่ครับ
ส่วนเพื่อนรุ่นพี่วัยสิบแปดปีตอนนี้ถูกนำตัวไปสารจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เรื่องต้นตอนนี้สิ่งที่ตำรวจกำลังตรวจสอบคือเรื่องของวิถีกระสุน
เดี๋ยวต้องมีการจำลองเหตุการณ์ต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
แล้วก็รอผลพิสูจน์หลักฐานภายในสองสัปดาห์

ถ้าเอาคำให้การของน้องต้าคนก่อเหตุเลยเขาบอกแบบนี้

แล้วจังหวะหยิบเสื้อกันหนาวมาจะใส่

ใส่เสื้อขนาวปุ๊บปืนมันก็เลยตกลงพื้น
พอกระแทกพื้นเสร็จปุ๊บมันก็เลยลั่นปั้ง

น้องให้การกับตำรวจนะคะ

แล้วปุ๊บมันเราทำหล่นยังไง

คือมันผมดึงเสื้อผมเอาเสื้อมาใส่

เจ้า อ๋อ

ใช่เพราะว่ามันตอนนี้ปืนมันลั่น

กลับมากัญชาก็วุ่นวายพอสมควร

อะยังไง

หรือถ้าสมมุติเราถอนจากกัญชาเสรี
อ้าว เราจะผิดกันหรือเปล่า

คือมิ้นเชื่อว่าเขาคงคุ้มครองแหละเพียงแต่ว่า
ตอนนี้ที่คนสงสัยกันคือแบบคุณเล่นอะไรกันอยู่มากกว่า

ถ้าเราปลดปลดล็อกเอามาเพื่อแบบว่าการแพทย์อะ อ่า

อันนี้ตัวเองเป็นคนที่สนับสนุนกัญชาปลดล็อกนะ
พูดตรงเพราะว่ามันใช้ทางการแพทย์ได้

บ้องการสูบบ้องกันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ตลาดทั่วไปอะ แล้วก็เด็กมันหลอนจริง

ถูกแล้วกัญชาสูบเยอะคือแก่เอาจริงนะ คือคนสูบกัญชาหลอน
ทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่เขาพูดหมดจริงแล้วไอ้คนที่แพ้กัญชาก็แพ้จริง
ไอ้สำหรับปาร์ตี้สำหรับความโอเคล่ะเราอย่างฟูมุมปาต้งปาร์ตี้
คุณน่าจะแบ่งโซนนิ่งหรืออะไรอย่างนี้มันจะต้องทำออกมาให้เรียบร้อย

อเมริกาเขายังมีกฎหมายรับรองเลย ว่าบางรัฐ ใช่ครับ เขาแบ่งโซนไปยี่สิบรัฐ ใช่
เขาไม่ได้แบบว่าให้ทุกคนแบบว่าเดิน สูบกันได้หมดไม่ใช่ ฟรี อืม
แล้วแบบว่าถ้าสมมุติเราศึกษาจริงมันหลอนคนหลอนเยอะนะ
หูแว่วเสร็จแล้วคิดว่าแม่จะมาทำร้ายก็ไปทำร้ายแม่แทน
ดูสิ แล้วทุกวันนี้เห็นไหมข่าวแบบแต่ละอันข่าวฆาตกรรมอะมันหนักหนาจริง นะฮะ
นั่นก็คือแต่โอเคล่ะถ้าสมมุติอย่างฉันก็พูดคำหนึ่งเหมือนกันว่า
ถ้าเรามัวแต่มากลัวกัญชาเราไปกลัวยาบ้าดีกว่าไหม

แต่ขนาดเดียวกันวันนี้ที่อังจี้ถามอะ
ว่าสรุปแล้วกัญชาจะเป็นยังไงต่อถูกต้องไหม อืม
คือหลังจากเกิดความขัดแย้งเขาใช้คำว่าความขัดแย้งของสองพักการเมือง

ถูกและที่สำคัญเนี่ย พักการเมืองนี้ อยู่ร่วมรัฐบาลด้วย

ไม่เห็นด้วยไม่ยกมือ ให้ ทำไมต่อ ต้าน อืม อ้าว อืม
แต่หลังจากนี้อีกกี่เดือนจะเข้าสู่ การเลือกตั้งแล้วล่ะ

เพราะมันอีกไม่กี่เดือนมันก็จะต้องแบบว่าเข้าสู่โหมดเลือกตั้งกันแล้วอะ

คือมันก็มีแบบสองอย่างแต่โอเคภูมิใจไทย

วันนี้ผ่านแล้วนะเป็นแบบว่าผลงานของภูมิใจไทยเขาเลยเหมือนกันนะอะไรอย่าง
แล้วก็หัวหน้าพักภูมิใจไทยเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ถึงนายสาธิตปิตุเตชะเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยครับ
ว่าจะนัดหารือเพื่อปรับความเข้าใจกันหน่อยพร้อมบอกว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว
เป็นปัญหาการทำหน้าที่แล้วก็ การตัดสินใจของแต่ละพรรค ฮะ อืม
เมื่อถามว่าพักฝ่ายค้านเสนอระหว่างร่างพรบกัญชาปรับแก้ไขนั้น
ให้ยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวกับกัญชาออกไปจนกว่าจะมีกฎหมายแม่เนี่ยออกมา
คุณอนุทินก็ตอบอย่างนี้คนที่เสนอเนี่ยไม่ได้ศึกษากฎหมาย

หลังจากกัญชาปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนเนี่ยนะฮะ
กระทรวงสาธารณสุขก็ออกประกาศต่างมาควบคุม
กัญชาเพื่อคลายความกังวลของประชาชน
ส่วนการทำอะไรที่อยู่นอกเหนือประกาศของสาธารณสุขน่ะ
หรือไม่ใช่เป็นประโยชน์ทางการแพทย์ อืม อืม

เจน นะฮะ คือมันเคยมีกฎออกมาควบคุมอะค่ะที่เคยออกมาจำได้ไหมคะ
ที่บอกว่าห้ามใช้เพื่อการสันทนาการหรือว่านันทนาการใช่ไหมคะอ่า

ทีนี้ตำรวจเองเขาเคยออกมาพูดเหมือนกัน
บอกว่าคือพอถอดกัญชาออกจากพรบยาเสพติดแล้วอะ

ตำรวจก็เลยบอกว่าก็ไม่มีอำนาจที่จะไปจับเลย

บางคนไปงานแบบงานประจำปีอย่างนี้

ไม่แล้วมันมีผลกระทบจริงตัวเองรู้สึกว่าโอเค

มันช่วยได้เยอะจริงนะเกี่ยวกับกัญชาทางการแพทย์

ในที่สุดแล้วปลูกเพื่ออะไรก่อน

ต้มกงต้มไก่ก็ว่ากันไป
ใช่ไหมเราจะปลูกกัญชาเพื่อแทนผงชูรส

มีกฎหมายแม่ออกมาเนี่ยให้ยกเลิกอันเก่าให้กฎกระทรวง
ให้ออกมาให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยพร้อมกันปรากฏว่า
ช่วงที่เป็นแบบศูนยากาศอยู่เนี่ยคือยังไงต้องถอนทิ้งเหรอแม่?

ให้มีเวลาแบบว่าสามสิบวันในการเคลียร์พื้นที่
ไม่หรอกฉันว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายขนาดนั้นหรอก

ผู้หลักผู้ใหญ่ของ ก็เขาไม่เอากับแม่ ไม่ผิดได้ยังไงก็เขาไม่เอา สู้กันอยู่เหรอสู้กันอยู่ เอ๊ะแองจี้ไงอะ

เอามันจะผ่านได้ไงแม่ เขาปัดตกวาระพิจารณาใช่แต่เขาแต่เขาเอารอบสองเขาปัดตกแล้วไง ก็ใช่แต่ตอนนี้
คือถ้าสมมุตินะ ถ้าเกิดเขาพิจารณาใน
ภายในก่อนที่จะเลือกตั้งอะถ้าเกิดเขาต้องการเป็นเกมก็ตามหรือ

ไม่ดีต่อประเทศแล้วก็ปัดตกไปแล้วทำไงอะ ก็นี่ไง
คนก็ถึงพูดไงว่าตอนนี้มันก็เลยมีเสียง
ภาควิจารณ์พักภูมิใจไทย

จากเรื่องกัญชาเสรีหรือเปล่า

คือคนเราตอนนี้
เขาบอกว่าพักที่พูดแล้วทำจริง

พักภูมิใจไทยเขาก็ถามว่าอ้าว
พรรคภูมิใจไทยพูดอะไรแล้วทำจริงบ้าง

ถูกต้องไหม สองกยศ. ใช่
เขาบอกพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคทำงานพูดแล้วทำ อืม
แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนให้ดีขึ้น

เพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าไม่รู้นะ
หรือเป็นเพราะว่าภูมิใจไทยไปบุกภาคใต้หรือเปล่าก็ไม่รู้

สุรินเป็นของเพื่อไทยเก่าถูกต้องไหม

เหมือนแบบว่ามีฐานคะแนนอยู่แล้ว

แล้วทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขปัญหาปากช่อง

ผลักดันนโยบายต่างให้เกิดประโยชน์

ทุกอย่างทำเพื่อประชาชน

ก็ต้องไปตรวจไปตอบประชาชนด้วย

ซะอีกที่ตอนนี้มันใกล้เลือกตั้ง

วันที่สามสิบกันยาเป็นวันที่

ปมวาระนายกแปดปี

คุณอนุทินบอกว่าท่านมีกำลังใจดี

แล้วก็ให้กำลังใจประชาชนที่ประสบความเดือดร้อน

ซึ่งนายกไปเขาบอกแม่ประชาชนเดือดร้อน

ตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

นะฮะ เนี่ยปรากฏ

เราขอบอกว่านี่นายกเขาก็บอกว่า

ถูกวันนี้คนที่ตามนายกประกอบไปด้วยคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เป็นสอสออยู่แล้วถูกต้องไหมครับเป็นพื้นที่ของคุณสาธิตปิตุเตชะ
รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุข
เขาก็เมื่อเช้านะฮะนายกประยุทธ์เนี่ยก็ได้รับฟังรายงานสถาน
การรวมถึงสรุปผลการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
แต่การลงน้ำท่วมครั้งนี้ลงในเห็นไหมฮะจะเป็นกองทัพบกหมดเลย
เขาไปในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงกราโหมปรากฏพลเอกประยุทธ์
กล่าวภายหลังฟังรายงานว่ามาติดตามการช่วยเหลือเพราะเป็นห่วงประชาชน
ชาวระยองเจอน้ำท่วมก่อนหน้านั้นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย
รักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้กำชับให้บูรณาการการทำงานกับทุกส่วน
และสั่งการให้เร่งช่วยเหลือผู้เดือดร้อนอย่างเต็มที่
วันนี้ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยเหลือตนเองมาในนามรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกราโหมมีเสียงไหมฮะ
หลายคนคิดถึงเสียงนายก อะเดี๋ยวขอ ครับผม โอ้โหดู
นะฮะ น้อยใจอะ ทุกหน่วยงานรวมถึงทุกคนที่บริจาคช่วยเหลือพี่น้องชาวระยองครั้งนี้
ถือเป็นการร่วมทำบุญทำกุศลร่วมกันส่วนแผนการระบายน้ำนั้นน่ะ
หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์
รวมถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการแจ้งเตือนประชาชนอาจจะแจ้งเตือนผ่านศูนย์กระจายข่าว
ให้ยึดเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่เป็นตัวอย่าง
ฝากความคิดถึงไปถึงประชาชนชาวระยองทุกคนนายกว่าอย่างนั้น
ประเทศไทยต้องรักและสามัคคีกัน นะต้องรักและรวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย
พร้อมย้ำด้วยว่าวันนี้ตนเองมาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
และมาพร้อมกับเพื่อนรัฐมนตรีวันนี้คือคือไม่ใช่ลูกน้องแล้วนะ
รัฐมนตรีเป็นเพื่อนรัฐมนตรีนะฮะกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงแรงงาน
แล้วก็นายกเขาก็บอกโอเคละไปเยี่ยมให้กำลังใจ
ภาพท่านแอคชั่นออกนี้เนี่ยแบบคนอยากเห็นชื่นชมเลยนะ

แต่ในขณะเดียวกันวันนี้รัฐบาลก็เตือนประชาชนว่าระวังฝนตกหนัก อีกแล้ว

บอกวันนี้สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ตอนนี้หกโมงแล้วค่ะอยู่ที่ไหนส่งมาบอกกันดี ตกกันบ้างหรือเปล่า วันนี้นะฮะรองโฆ

คุณอนุชาเนี่ยเขาบอกสิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักนะฮะมากบางแห่ง
เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกถึงหนักมากนะฮะหนักถึงหนักมากเนี่ย
และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์น้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำผ่านนะฮะ

ส่วนคลื่นลมเนี่ยโอเคกำลังแรง
ขอให้ประชาชนที่ใช้เรือต้องเดินทางโดยเรือ
ต้องระมัดระวังนะฮะ นี่เนี่ยเหรอคะเรือ อันนี้คือเดินทางโดยเรือ โอ้นี่รถฮะ
นี่รถฮะ ครับครับ อ๋อเหรอ ซึ่งปรากฏว่าวันนี้เขาก็ดูกันว่า
รัฐบาลเนี่ยก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้นะฮะถึงขั้นว่ารัฐบาลเขาบอกขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในทุกด้าน
หนึ่งจะต้องติดตามสภาพอากาศสภาพน้ำอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ
โดยเฉพาะพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำเนี่ย
แล้วก็ต้องมีการติดตามตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันบริเวณริมแม่น้ำ
เร่งกำจัดโอ้โหแต่เอาจริงนะ น้ำท่วมไปโทษใครไม่ได้

อยู่ในคลองเฉยนะเป็นงงเลยแหละหลายคนบอกว่ามายังไงก่อน

ถึงการเตรียมสื่อสารสำรองยังไง เอ่อเรื่องของการสื่อสารสำรองใช่ไหมคะเขาบอกว่าก็ตั้งใจที่จะเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนให้ได้ทันที
ก็คาดว่าประชาชนที่ใครที่กำลังอยู่ในพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเนี่ย
ต้องเตรียมพร้อมในการอบพยพด้วยค่ะ
ความพร้อมตอนนี้เขาบอกมันก็พร้อมมากแล้วแหละ
ส่วนทางด้านของเรื่องประเด็นที่ฝั่งโคราชนะคะ
มันจะมีพวกที่นาที่ไร่อะไรอย่างนี้ที่มีน้ำท่วมขังเยอะ
อย่างเมื่อวานจิสด้าเขามีการส่งข้อมูลดาวเทียมมาใช่ไหมคะ

เก็บน้ำหลายแห่งในตัวเมืองนครราชศรีมา
น้ำเต็มนะคะเต็มความจุเลย
ต้องเร่งระบายน้ำออกลงพื้นที่ท้ายน้ำแล้วค่ะ
มวลน้ำมหาศาลจากตัวเมืองนครราชสีมาก็เข้าพื้นที่ตำบลจันอัด
อำเภอโนนสูงแล้วปภก็เลยต้องเร่งเปิดทางน้ำไหลที่ฝ่ายน้ำล้นบ้านสำโรงนะคะ
ให้น้ำเนี่ยไหลไปตามลำน้ำเชียงไกรได้เร็วขึ้น ครับ
แล้วก็จะให้ไปลงที่ลำน้ำมูลในพื้นที่อำเภอพิมาย เพราะตอนนี้หลายคนเป็นกังวลแล้วจากที่เราพูดกันมาตลอดว่าเออน้ำท่วมรอบนี้มันไม่เหมือนปีห้าสี่นะ
เพราะห้าสีมันคือน้ำเหนือที่ถูกปล่อยลงมาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันคือน้ำฝนที่ตกหนักสะสม
ที่มีปริมาณเยอะด้วย เต็มหมด แต่ตอนนี้โคราชอ่างเก็บน้ำมันเต็มแล้วไงคะ
แล้วต้องระบายน้ำเขาเลยบอกว่าต้องรีบเร่งระบายน้ำแล้วก็บริหารจัดการตรงนี้ก่อน
กลัวจะซ้ำรอยปีห้าสี่ถ้าไม่รีบทำอ่า อ่า แล้วเขาก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือบ้านเรือนประชาชน
ได้รับความเสียหายเยอะเพราะว่าน้ำมันท่วมขังในที่นาในสวนในไร่พืชผลเขาก็ตายกันไปหมดนะคะ
เบื้องต้นถ้าไปดูอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สี่อ่างของในนครราชสีมาเขาบอกว่า
ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ ครับ
อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ยี่สิบสาม แห่งเนี่ยมี สิบเอ็ด แห่งที่ปริมาณเกินความจุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ขนาดใหญ่สี่อ่างยังอยู่ที่เจ็ดสิบสามแต่ขนาดกลางเนี่ยมีอยู่สิบเอ็ดแห่งที่เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วค่ะ
แล้วเต็มแล้ว สิบเก้าอำเภอจากสามสิบสองอำเภอประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้วนะคะ
ตอนนี้มีผู้ประสบภัยเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือนแล้ว
พื้นที่การเกษตรเสียหายหลายหมื่นไร่ ถนน ยี่สิบเอ็ด สาย ฝาย สาม แห่ง
แล้วก็บล็อกคอนเวิร์ตสองแห่งเสียหายแล้วอันนี้คือที่โคราชที่เดียว
นะสำหรับน้ำเนาะนะฮะที่ภาคอีสานโคราชนี่เอง
น่าจะเป็นจุดที่รับน้ำที่เยอะที่สุดด้วยทางภาคอีสานนะฮะนะครับ
ตอนนี้เต็มหมดแล้วเขื่อนเล็กเต็มหมดแล้วเขื่อนใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ก็ต้องไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะว่าไม่รู้จะห้ามฝนไม่ให้ตกยังไง
ใช่ก็ต้องขอฟ้าฝน อืมวันนี้มันมาจากฝนนะ มันไม่ใช่ เกี่ยวกับเมื่อปีห้าสี่มันคือการบริหารจัดการน้ำ ต้อง
ถูกต้องไหมแต่ปีนี้มันมาจากฝนแบบฝนที่แบบว่าไม่เชื่อว่าฝนมันจะมาจากไหนมา
มหาศาลขนาดนี้เลยจริงๆนะ ครับ หนองจอกฝนตกแล้วค่ะ
อายุทยาก็ตกแล้วแต่ส่วนใหญ่ในตัวเมืองยังบอกว่าฟ้ายังสว่างอยู่ค่ะ
อ่าใช่วันนี้ฟ้ายังแดดยังเปรี้ยงอยู่ตอนห้าโมงนะครับนะฮะ อะ อืม
หรือคะหรือคะหรือคะหรือคะ
ของมันต้องมีครับ rare item ครับคุณผู้ชมครับ
ใส่แล้วมีเสียงสาบแช่งลอยมาครับ

หลังจากกลายเป็นคลิปไวรัลในโลกออนไลน์ครับ
เตือนภัยนะครับเมื่อรายเดอร์เจอลูกค้าเบี้
ไม่จ่ายค่าพิซซ่าเป็นจำนวนเงิน เจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับแถมโดนคำสาปของลูกค้าสาวจนกลายเป็นประโยคฮิตติดปากในโลกออนไลน์ครับว่าตกอเวจีปอยเป
ไลน์ได้นำรองเท้าแตะไข่มุกออกมาวางจำหน่ายครับคุณผู้ชมจน
ชาวเน็ตเนี่ยแห่แซวแล้วก็แชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ที่ได้เห็นรองเท้าคู่นี้ต่าง
แซวว่าเป็นรองเท้าที่มีเสียงสาปแช่งลอยมาครับนะฮะใส่แล้วเหมือนมีเสียงใช่ครับ เออฮะ แล้วไปหามาได้ด้วย แม่ค้ามันเลิศนะแม่ แม่ค้าออนไลน์เก่ง เป็นกระแสเหมือนตอนนั้น ตอนตอนจำที่ ไวมาก
เมื่อก่อนเราทำ ชุดโกโกวาก็ขายดีโกโกวา คือไม่ต้องอะไรแล้วกระเป๋าไอ้เปรี้ยวจำได้ไหม ช่วงนึงอะ อ่าใช่กระเป๋า เปรี้ยวหั่นศพ

เป็นหมอนผ้าห่ม มันจะเป็นแบบ เออที่เป็นซิปไง

ต้องยอมรับคลิปนี้คนเอาไปเล่นกันเยอะพอสมควรนะ

ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน สักครู่ไหมน้องมิ้น ว่า เสียงว่าอะไรนะพี่ ปอยแปด ไม่เอา หมื่นแสนล้านภพหมื่นแสนล้าน
ก็ต้องมีคนดูแลแหละเพื่อนเพื่อนอะไรอะ ไม่แต่เขาบอก
นางก็มากรีดร้องบางทีนางวันดีคืนดีไปโรงอาหารนางก็ไปตบหน้านะ ไปตบหน้าเด็กเสียง
ดังอะไรอย่างนี้นะเขาตีเขานะ เนี่ยก็ต้องหาหมอจริงๆเอาพูดตรงๆนะคะ

คือกรณีที่มีพนักงานราชการหญิงสังกัด
บอกว่าเขาถูกนายทหารชั้นประทวน
เป็นยศสิบเอก บุกเข้ามาจะป อืม
ที่บ้านพักพยายามจะข่มขืนกระทำอนาจารย์แต่สุดท้ายเขาดิ้นลนขัดขืนแล้วเขาหนีรอดมาได้

เขาบอกเขาไปแจ้งความแล้ว
แจ้งแจ้งต้นสังกัดแล้วต้นสังกัดรับเรื่องบอกว่าจะดำเนินการให้
แต่จนแล้วจนรอดมันก็นิ่งมันก็เงียบหายไป
สุดท้ายก็เลยต้องมีการไปแจ้ง
แจ้งแบบขอความเป็นธรรมจากหลายส่วนนี่เขามีคลิปด้วยเห็นไหมอะ

แล้วภูมิครับชาวบอกว่าอยู่บ้านเดียวกันเป็นพี่น้องกันกินข้าวหม้อเดียวกัน

เป็นพี่น้องกันแต่ท้องไม่ต้องติดกันหรือเปล่าคะ
ไหมใช่ค่ะคือมันไม่ใช่อะเออเรื่องนี้เนี่ยพันเอกหญิง
สิริจันงาทองรองโฆษกองทัพบกบอกว่า
เบื้องต้นให้ต้นสังกัดสอบสวนแล้ว
ผลสรุปออกมาคือมีเหตุเชื่อได้ว่าทำจริงค่ะ

ตอนนี้ต้นสังกัดปลดนายทหารชั้นประทวนคนนี้

เพราะถือว่ากระทำผิดวินัยทหาร
ฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง

แจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เป็นคดีความส่วนบุคคลแล้ว
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมแต่หน่วยงานต้นสังกัดเอง
พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการสอบสวนทุกอย่างนะคะ
เมื่อเช้าสิบโมงครึ่งค่ะพนักงานราชการหญิงคนนี้
พร้อมกับญาติแล้วก็คุณกันจอมพลังไปยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ที่กองบัญชาการกองทัพบกนะคะซึ่งกองทัพบกเองก็มีการรับเรื่องร้องเรียนแล้ว
แล้วก็เอาเข้าสู่กระบวนการของทางราชการเดี๋ยวดำเนินการอะไรยังไง
ก็จะมีการแจ้งความคืบหน้าให้กับผู้เสียหายที่มาร้องเรียน
คุณกันจอมพลังเนี่ยก็ออกมาในฐานะตัวแทนเนาะออกมาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยหนึ่งประเด็นที่ผู้เสียหายกังวลใจก็คือ

เขาบอกว่ามันอาจจะมีผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

ถามว่ากังวลเรื่องนี้ไหมเขาบอกไม่กังวลหรอก
มันก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายและข้อเท็จจริงนั่นแหละ
แต่ก็มีการประสานกระทรวงยุติธรรมแล้ว
ให้ผู้เสียหายเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองพยาน

บอกว่าถ้าใครมาก้าวไก่หรือคุกคำผู้เสียหายเนี่ย

ล่าสุดมีผู้เสียหายคนใหม่นะครับใช่

แล้วก็มีรูปถ่ายมาเขาก็ยืนยันว่าจะเอาผิด
ตรงนี้ครับผมคือไม่ได้ทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกทำมาหลายครั้งแล้วในหน่วยนี้
คือจริงเขาบอกว่าผู้เสียหายมีอีกครับ
เบื้องต้นมีอีกสามคนแต่ว่าสามคนนั้นเนี่ยเขา
เขาไม่ใช้คำว่าอะไรดีอะเขาไม่สะดวกที่จะแจ้งความ
ไม่สะดวกที่จะออกหน้าเพราะว่ามีข้อจำกัด
ข้อจำกัดที่ว่ามีอะไรบ้าง คนหนึ่งครอบครัวเป็นทหาร อ่า
คือมันก็ยังไงล่ะมันจะอยู่ต่อยังไงอะไรแบบนี้
บางคนก็อายบ้างอะไรบ้างอะนะคะซึ่งเขาบอกว่ามันก็เป็นความกังวลใจว่า
เดี๋ยวมันจะมีผู้ใหญ่จะอะไรยังไงหรือเปล่าเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
กลัวเรื่องจะเงียบ ใช่แต่คือสิ่งหนึ่งที่ทางผู้เสียหายเองเขาบอกว่าเขา
เขาเขาไม่เข้าใจใช้คำนี้แล้วกันไม่เข้าใจว่าการที่เขาตกเป็นเหยื่อ
การที่เขาถูกกระทำอนาจารย์เนี่ยทำไมมันกลายเป็นว่าเขานำความเสื่อมเสียมาสู่หน่วยงาน
มันการที่เขาเป็นเหยื่อเนี่ยกลายเป็นว่าเขานำความเสื่อมเสียมาสู่หน่วยงาน
อย่างนั้นเหรออันนี้คือสิ่งที่เขาไม่เข้าใจแล้วก็เลยไม่สบายใจ
คือเขาให้สัมภาษณ์เลยนะคะเขาบอกว่า กองทัพบกเนี่ยให้ความสบายใจกับเขา
จากการที่รับเรื่องร้องทุกข์ในวันนี้แต่ยอมรับว่าตั้งแต่เกิดเหตุช่วงแรกๆสภาพจิตใจเขาแย่มาก
ถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายท้อแท้เลยไม่คิดว่าเฮ้ยเรามาอยู่ในหน่วยงานที่ขึ้นชื่อว่าแบบ
เป็นรั้วของชาติใช่ไหมเป็นหน่วยของทหารที่คิดว่ามันน่าจะปลอดภัย
ที่มันน่าจะแบบเอออยู่แล้วมั่นคง
กลายเป็นว่าเรามาถูกกระทำอยู่ในพื้นที่ตรงนี้อะอืม
เป็นว่าเรามาเป็นเหยื่อตรงนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เข้าใจนะ
คนที่ไม่กล้าออกหน้ามาช่วยเขาเขารู้ว่าแต่ละคนมีข้อจำกัด
ถามว่าทุกวันนี้เข้าใจว่าเพื่อนเพื่อนก็อยากจะให้กำลังใจ อืม
แต่ในเมื่อมันอยู่ภายใต้สังกัดมันมันทำอะไรลำบาก อยู่ในภายใต้องค์กร
ทุกวันนี้เขาก็บอกเขาก็ได้กำลังใจจากครอบครัวของเขานี่แหละ นะฮะ
ส่วนผู้เสียหายอีกสามคนตอนนี้ก็ยังยังไม่กล้าออกมาสู้นะคะ
เพราะว่ามีข้อจำกัดหลายอย่างเขาบอกว่าก็กลัวผู้ก่อเหตุด้วย
วันนี้จะทำงานต่อยังไงอะก็ลำบากเนี่ยแหละเนี่ยแหละค่ะ
แต่ส่วนตัวเขาเขามองว่าคือครอบครัวเขาเป็นพลเรือนไงคะ
ครอบครัวไม่ได้เป็นทหารเขาเลยตัดสินใจออกมาสู้
แล้วก็แจ้งความเป็นเป็นคดีครับเบื้องต้นหนังสือร้องเรียนของผู้เสียหายเนี่ย
ระบุเอาไว้ว่าอยากให้ผบทบคือผู้บัญชาการทหารบก อืม
ตรวจสอบพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศของนายทหารรายนี้ต่อพนักงานราชการหญิง

เพราะอย่างที่บอกว่าอยากให้ตรวจสอบเรื่องที่ร้องเรียนผู้บังคับบัญชาแล้ว

ตอนนี้ต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็ไอ้เรื่องภาพหลุดที่ว่าเนี่ยนะคะก็
เขาบอกว่ามันมีเรื่องที่มีภาพหลุดของทหารสิบเอกที่กระทำความผิดไปเผยแพร่ทางออนไลน์

แต่ไม่ได้มีการตรวจสอบกรณีถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เขาก็เลยบอกว่าช่วยตรวจให้ครบหน่อย

แล้วใครทำให้ภาพหลุดเพื่อทำให้หน่วยงานเสื่อมเสียจะไปลงโทษคนนั้น
แต่ไม่ตรวจสอบว่าแล้วตกลงเขาถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงหรือเปล่า
ใช่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เรื่องระดับความสำคัญนะเนาะ
คดีมันก็ถ้าสมมุติว่าล่วงละเมิดนี่มันก็ใหญ่กว่าภาพหลุด

เพราะฉะนั้นผู้บังคับบัญชาก็น่าจะตรงประเด็น
กลับมาจัดการเคลียร์ให้มันเรียบร้อย
คือเอาง่ายคือเรื่องนี้เสื่อมเสียกว่าภาพหลุดนะคะ

เอาละฮะกลับมากระทิงโดน

ก็จริงเมื่อวานนะมิ้นเห็นมีคอมเมนต์คนส่งเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
ออเนี่ยทนายจะฟ้องกระทิงแล้ว

ทนายรณรงค์ค่ะแต่ว่าไม่ได้มาเองนะคะ
ก็ให้นายปียนัทสุขยังเป็นเลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมก็คือเลขา

จริงถ้าจำได้เมื่อวานตอนเขาให้สัมภาษณ์ที่นักข่าวไปลุมเยอะเขาก็บอกเขายินดีให้ตรวจสอบ

คือคุณเปียนัทเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับมอบหมายมาจากทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
คือเรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากที่ว่ามันมีกระแสเริ่มแรกคือคุณพิงกี้
เขาก็บอกว่าคือผู้เสียหายมันเยอะแล้วหลายคนก็ทวงถามว่าเออทำไมถึงไม่มีการตรวจสอบกระทิง
ทั้งทั้งที่มันมีแผนผังออกมาว่าแบบเนี่ยเขาเป็น upline เป็นแม่ข่ายเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ามี downline เนาะ
ใช่ซึ่งเหตุผลที่ที่ได้รับมาเขาบอกว่าเพราะว่าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวไม่มีคนร้อง
ไม่มีผู้ร้องทุกข์กล่าว เออไม่มีผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษก็เลยไม่ได้มีการตรวจสอบ
แต่เรื่องนี้เขาก็บอกอีกว่า ไอ้เรื่องการมี upline downline แบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเข้าข่ายคดีแชร์ลูกโซ่
ซึ่งเป็นความผิดตามพรกการกู้ยืมเงินอันเป็นการช่อกงประชาชนซึ่งถือว่าเป็นอาญาแผ่นดิน
เคสแบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหายเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบและดำเนินคดีได้
แต่ทำไมถึงไม่มีการตรวจสอบ ก็เลยเหมือนกับว่าคนประชาชนเขาก็เลยเหมือนไปปรึกษาว่าเอออยากให้มันมีการตรวจสอบอย่างนั้นอย่างนี้
ซึ่ง คุณเปียนะเขาบอกว่าในเมื่อว่าที่ร้อยตรีธนกฤษที่เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยบอกว่ายังไม่มีการตรวจสอบเพราะไม่มีผู้เสียหาย
ตามที่ตามที่เกณฑ์กำหนดจะต้องมีใช่ไหมตามที่กระทรวงยุติธรรมบอกมาอะวันนี้มีผู้เสียหายแล้วก็ช่วยตรวจสอบให้หน่อยก็แล้วกัน
คือเขาบอกว่า เอ่อ ให้ตรวจสอบกระทิงว่าเข้าข่ายความผิดลักษณะแม่ขายไหมตรงที่ว่าแชร์มันล้มไปปีหกสอง ไม่มีดาราคนไหนอันนี้สิ่งที่เขาพูดนะคะไม่มีดาราคนไหนต่อสู้เคียง อืม
ประชาชนเลย ยกเว้นคุณอายวราไพรินเขาบอกถ้าวันนั้นน่ะมีดาราที่เสียหายเหมือนกัน คือทุกคนน่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาก็เป็นเหยื่อใช่ไหมคะ ถ้าวันนั้นน่ะคุณที่เป็นดาราแล้วเป็นเหยื่อเหมือนกันน่ะออกมาร้องเรียนด้วยกันออกมายืนข้างประชาชนด้วยกันเนี่ยมันอาจจะมีการไล่อายัดทรัพย์ได้เร็วกว่านี้ ได้มากกว่านี้ แล้วก็อาจจะไม่เสียหายเอา อะฮะ ครับ ท่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ก็ต้องก็ต้องยอมรับเหมือนจริงๆที่พี่หนุ่มพูดไปเมื่อวานนะคะว่ากระทิงก็ตอบในส่วนของกระทิง
ถูกไหมคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่สังคมว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะว่าอะในคำตอบบางคำตอบมันก็ยังมีข้อสงสัยที่คนอาจจะสงสัยได้บางคำตอบก็ชัดเจน ซึ่งการตรวจสอบครั้งนี้นี่แหละก็จะได้ทำให้รู้ชัดเจนว่าตกลงแล้วคุณคือเหยื่อ หรือคุณคือแม่ทีม อันนี้คือสิ่งที่สังคมเขาสงสัใช่ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ยก็เลยอยากที่จะให้มีการตรวจสอบซึ่งก็ขอให้มันเป็นไปตามกระบวนการนั่นแหละถ้าสมมุติว่าตรวจสอบกระทิงแล้วทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เขา
พูดคือเขาเองก็เป็นเหยื่อไม่ได้มีไม่ได้มีการกระทำความผิดอะไรใดๆเนี่ยก็ถือว่านี่คือส่วนหนึ่งในกระบวนการการตรวจสอบแล้วก็สืบสวนสอบสวนในคดีนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตรวจสอบไปแล้วเจอ มันก็ต้องว่าไปตามกระบวนทางกฎหมาย ครับ อืม
แบบนั้น ซึ่งผู้เสียหายหลายคนที่บอกเฟอร์เรคเนี่ยวันนี้เป็นหมื่นล้าน

เชื่อไหมมีในแบบคนหนึ่งอะ วันที่ก็จะตายอะในแบบคนหนึ่งที่ช่วงที่แบบนายแบบคนเอาแบบว่า

ก่อนที่เขาจะตายเขายังบอกว่าเนี่ยให้แฟนเขาไปทวงเงินให้หน่อยนะไม่มีเงินรักษามะเร็ง
คือตอนนั้นที่เอาเงินไปซื้อเฟอร์เรคไปซื้อเฟอร์เรคอะเพราะว่า
จะเอาเงินมาเป็นค่ายารู้ว่าตัวเองไปตรวจเจอมะเร็งแล้วตัวเองก็ไปรักษาที่ศิริราช
ในที่สุดก็เลยกลายเป็นแบบมีช่วงที่ในแบบทุกคนช่วยกันส่งเงินไปนึกออกปะ

เขาเอาเงินไปลงเฟอร์เรคไม่ได้อันนั้นไม่ได้ลงเพราะโลภ
ลงเพราะว่าเห็นมันมีผลตอบแทนทุกเดือนก็จะได้มาเป็นค่ายา
ปรากฏว่าในที่สุดแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสรักษา

แล้วก่อนตายเขาเลยบอกเนี่ยขอให้แบบเอาเฟอร์เล็กมาให้เขาหน่อยนะ
แล้วมีอีกหลายคนที่แบบว่าตอนนั้นทุกคนก็คิดว่ามันได้

ฉันถึงบอกว่าฟอเรคเนี่ย ทั้งหมอทั้งอะไรอย่างเงี้ย เยอะ

เขาบอกขอให้เรียกบอลกับพี่โตด้วยนะคะ
แต่ให้เรียกมาสอบในฐานะพยาน
เพราะว่าถ้าฟังจากเมื่อวานที่บอลไปออกรายการกับกระทิงใช่ไหมคะ
ก็ประสงค์เขาชัดเจนคือเขาไม่ได้ต้องการจะร้องเรียนหรือแจ้งความอะไร
เป็นบทเรียนของเขาที่เขาต้องเก็บเอาไว้
แต่เรื่องนี้เขาบอกว่าถึงแม้ทั้งสองคนจะไม่มีความประสงค์ที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับกระทิง
แต่ เจ้าหน้าที่ก็ควรเรียกสอบในฐานะพยานเป็นอำนาจเจ้าหน้าที่ที่เรียกสอบได้ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าที่เขาต้องมาออกหน้าแทนผู้เสียหายเนี่ยเพราะอะไร
หลายคนก็ถามไงว่าโอ๊ยผู้เสียหายเขายังไม่มาเลยแล้วคุณเป็นใคร
คุณจะมายื่นเรื่องแทนเขาทำไม
เขาบอกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้มีหนึ่งในทีมงานที่เป็นแม่ข่าย
พยายามไปล็อบบี้ผู้เสียหายโดยอ้างว่าสนิทกับผู้ใหญ่ในกระทรวงยุติธรรม
จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องคดีขอพูดคุยกับผู้เสียหายเป็นการส่วนตัว
แล้วก็พยายามนัดออกไปนอกสถานที่ราชการ
ผู้เสียหายเองเขาก็เหมือนกังวลใจ

ทางฝั่งนี้เขาก็เลยออกหน้าแทน

แต่ถ้าไม่ใช่ในกรณีของนายแบบที่เสียชีวิตไปก็มีหลายบ้าน

ที่แบบลูกไม่ได้ไปเรียนต่อเพราะว่า
ใช่บางคนตอมใจนะครับ ใจตายจริง

เพราะว่าไปขายที่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายออกมาได้ยังไง

ส่วนใหญ่คนไปกู้หนี้ยืมสินแล้วบางทีแบบกู้หนี้
จริงนะเนาะ
อีกหนึ่งเรื่องเมาแล้วกลาง วี ไอ พี กลาง
ครับเมาแล้วโอบเอวสาวครับคุณผู้ชมครับ
ก่อนขู่กระทืบบอกไม่ใช่เพื่อนเล่นสาดเหล้าใส่นะครับผม กำลังเป็นประเด็นร้อนในตอนนี้หลัง โอ้โฮ
ในร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนั่นเองพร้อมระบุว่าคนดังวันนี้
ทรงนี้ถ้าจะไม่ใช่นักการเมืองท้องถิ่นก็ระดับเอเย่นในพื้นที่
เรื่องก็คือไปโอบเอวผู้หญิงครับฝั่งที่ถ่ายคลิปเนี่ยในผับสามรอบฮะ
จนเขาเนี่ยต้องหนีออกมากินข้าวด้านนอกโซนผับนะครับเพราะว่าไปบอกกับกาดว่า
นะครับไปดูคลิปก่อนไหมฮะ นี่ครับ มีเสียงไหมเอ่ย
พี่ ไม่ใช่เพื่อนเล่น ผมไม่ได้ ไม่พี่หนูก็ไม่ได้
หนูหนูหนูหนูขอโทษพี่แล้วกัน มึงขอโทษกูยังไงไม่ได้
กูพูดกับเขา ไม่แต่ว่า พี่ในในนู้นอะพี่มากอดเอวหนูนะ ไม่ทำไมทำผู้หญิงอย่างเงี้ย นี่ครับคุณผู้ชมฮะโดยในคลิปจะเห็นการถกเถียงกันของทั้งสองโต๊ะนะครับ ก่อนที่ผู้ชายดังกล่าวเนี่ยจะพูดขึ้นว่าไม่กินไม่เป็นไรปากไม่ค่อยดีนะคน
แบบนี้กูกระทืบมาหลายคนแล้วคนแบบนี้ปากไม่ค่อยดีนะ
ไม่ได้กวนนะครับกูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึง
มึงอย่ามาพูดกับกูไม่แบบนี้ไม่ได้จากนั้นเนี่ยเพื่อนในโต๊ะก็ขอให้ร้านเก็บเงินพร้อมกับพูดว่า
โต๊ะนี้เนี่ยมีแต่ผู้หญิงก่อนที่โต๊ะเนี่ยจะแจ้งทางร้านว่าพี่เขาเมาแล้วมากอดเอวคนที่โต๊ะ
ต่อมาผู้ชายคนดังกล่าวก็ลุกขึ้นตามภาพตามคลิปเลยครับคุณผู้ชมครับนะครับ
ที่โต๊ะผู้หญิงแล้วก็บอกว่าปากไม่ค่อยดีนะแล้วก็บอกว่าพี่ไม่ได้จีบเรา
ซึ่งฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่าพี่ไม่ได้จีบแต่พี่เนี่ยมากอดเอวหนูนะ
โดยมีหลายคนเนี่ยพยายามห้ามครับเมื่อมาถึงโต๊ะชายดังกล่าว
ทำสีหน้าเคร่งเครียดพร้อมกับพูดว่าไม่ใช่เพื่อนเล่น
ชี้หน้าผู้หญิงหนึ่งในโต๊ะว่ามึงเนี่ยปากไม่ค่อยดี
ขณะที่ผู้หญิงเนี่ยก็คนที่ถูกชี้ก็พูดขึ้นว่าพี่หนูขอโทษแล้วกัน
ทำให้ชายคนดังกล่าวพูดว่ามึงขอโทษแบบนี้ไม่ได้
ปากมึงไม่ค่อยดีก่อนสาดเหล้านะครับในแก้วเนี่ย
ผู้หญิงคนดังกล่าวแล้วก็โยนแก้วลงบนโต๊ะอาหารนะครับ
ท่ามกลางสายตาคนทั้งร้านที่มองดูผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
พูดอย่างในเชิงข่มขู่แล้วก็พูดว่าอย่ามาเที่ยวบ่อยนะ
ก่อนจะมีเพื่อนเนี่ยมาพาออกไปพร้อมกับเชิงข่มขู่ว่า
เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวนี้เลย โอ้โหดูฮะแต่ต้อง ต้องชมน้องที่ถ่ายคลิปไว้นะฮะ
ตามบทต่อด้วยเนาะ แต่สแกนนี่คือดูหน้าพี่เลยนะ
สแกนตรงเลยนะครับแต่มือเนี่ยถืออยู่ข้างล่างนะฮะ
แน่นอนวันนี้คนบันเทิงเราถ้าสมมุติเราเห็นตามหน้าอินสตาแกรม
ทุกคนก็ร่วมไว้อะไรหม่อมน้อย
อย่างที่บอกเป็นครูของนักแสดงหลายท่านจริง

หม่อมน้อยนะฮะหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล
ถ้าสมมุติในวงการบันเทิงเราต้องเรียกว่าเป็นครู
ท่านได้ฝากผลงานชิ้นสุดท้ายคือภาพยนตร์

ก็ถือว่าท่านได้ทำผลงานที่สุดท้าย

จริงแล้วหลายคนเป็นลูกศิษย์หม่อมน้อย

อย่างดาราพระเอกหลายคนอย่างของคุณบอยทะกลเกียรติอย่างนี้
เขาก็ต้องเวลาที่จะเปิดละครที
หรือทุกคนของก็ต้องส่งไปเรียนกับหม่อมน้อย

ต้องไปเรียนกับหม่อมน้อยไปแบบว่า

ไม่ว่าจะเป็นรุ่นตั้งแต่ตั๊กบงกงบงกฎ

หมอมน้อยเองเนี่ยเวลาที่เขาทำละครทำหนัง

ใช่ลึกซึ้งจะลึกซึ้ง

ทางครอบครัวของหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลเนี่ย
ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อช่วงค่ำวันที่สิบห้ากันยายน หลังจากเข้ารักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งปอด
ณโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนานถึงสองเดือนนะฮะ แล้วก็ได้แจ้งกำหนดการสวดอภิธรรม
โดยจะนำร่างของหม่อมน้อยไปตั้งบำเพ็ญกุศลณสารากลางน้ำวัดเทพศิรินนะครับวรา วัดเทพศิรินทราวาสนะฮะราชวรวิหารเนี่ย
เขตป้อมปราบศัตรูภายกรุงเทพมหานครนะครับโดยจะมีพิธีรดน้ำศพวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกันยายน
ก่อนจะมีพิธีสวดอภิธรรมในเวลาหกโมงเย็นนะฮะพรุ่งนี้ ในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม จะมีการสวดอภิธรรมในช่วงทุ่มหนึ่ง
สำหรับกำหนดการพิธีพระราชทานเพลิงศพก็จะแจ้งรายละเอียดทราบอีกครั้งหนึ่ง
บรรดาลูกศิษย์ลูกหาในวงการบันเทิงนะฮะก็ได้ระลึกถึงคำสั่งสอนของหม่อมน้อยเนี่ยบรมครูใช้คำว่าบรมครูแล้วกัน
ซึ่งอยู่เบื้องหลังความสำเร็จสร้างชีวิตสร้างอาชีพนักแสดง บนเส้นทางการแสดงวงการบันเทิงของดารานักแสดงหลายต่อหลายท่านนะครับ ครับ
เพราะว่าเป็นครูที่ไม่ได้สอนแค่วิชาการแสดงแต่เป็นครูเนี่ยที่ให้แนวคิดแล้วก็ให้หลักการใช้ชีวิตกับลูกศิษย์อีกด้วย
ขอร่วมไว้อะไรในการจากไปของหม่อมน้อยและขอแสดงความเสียใจต่อ
ครอบครัวท่านด้วยนะฮะครับผม อืม เอาส่วนเมื่อเช้านี้เชื่อว่า
บลิ้งไม่บลิ้งก็กรี๊ดกันสนั่นจริงนะคะสิบเอ็ดโมงตรงทุกคนมี
นัทกับแบล็คพิ้งชัดดาวน์กันทั้งแบบ ใช่ฮะ
ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยจริงนะคะกับ เอ็ม วี ใหม่ค่ะ
จากอัลบั้มเต็มชุดที่ สอง ปล่อยออกมาแล้วหลังจากที่ห่างหายการ comeback ไปถึง สอง ปีนะคะ
จีซูเจนนี่โรเซแล้วก็ลิซ่าเขาบอกว่าแซ่บจริงแม่ โอ้โหดูครับ
จะไม่ทำให้ใครผิดหวังหรือเปล่า คือมันมีความเท่ โอ้โหเท่อะ
ความเผ็ดความแซ่บความถึงใจอยู่ครบ ทั้งสี่สาวจริงๆ ครบรสนะฮะ
นะคะเบื้องต้นสิบเอ็ดโมงปล่อยออกมาเนี่ย
หนึ่งชั่วโมงยอดวิวเจ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้า ชั่วโมงเดียวน้อง
ด แล้วแล้วเขาบอกว่าล่าสุดตอนนี้นี่เข้าไปดูเหมือนกัน
เขาบอกว่าน่าจะทุบสถิติพิงเวนอมที่สร้างสถิติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทุบสถิติไปที่เท่าไหร่แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้เทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งขึ้นไปเรียบร้อยกับ Shut Down Out Today นะคะ
โหสุดนะฮะเอ็มวีเจ๋งมาก
น่าจะต้องทยอยมาเรื่อยๆเพราะว่าเขานี่มันออกอัลบั้มเต็มแล้วนี่ใช่ไหม ก็ต้อง ใช่ อ๋อนี่

อยากรู้เรื่องเจนนี่กับวีบีทีเอสมากเลย
ไม่รู้จริงเขาบอกว่าต้นสังกัดก็ไม่พูดอะไรไงแต่ว่าเธอจุดประเด็นนี้เลย

คือทั้งวันเนี่ยดูอยากรู้จริงพี่วียังไงเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าเอาอย่างนี้ถ้าฟังจากที่แฟนคลับสองฝั่งใช่ป่ะมันก็มีหลากหลายความคิดเห็นใช่ป่ะ
แต่ละคนบอกว่าก็มันก็ชีวิตของเขามันคือชีวิตของศิลปินเขา

แต่เขาก็เป็นเมนของเราไงเราก็ต้องดู

ก็เราติดตามเดี๋ยวถ้ามีมีอะไรมันก็คงมีแหละมั้งไม่รู้ต้นสังกัดเขาไม่ได้แจ้งอะไรอะ

นอกจากเขาจะไปดูบอลแมนยูด้วยกันนั่นแหละ แต่ล่า
ล่าสุดนี้วีเพิ่งอัพไอจีสตอรี่นะ เออเข้าไปดู
อาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้ สนิทกันอะไรประมาณนี้

เอาละฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อครับ

ก็มีแต่คนถามก็อยากรู้เหมือนกันนะ

ที่ที่เห็นไอ้พูดได้ใช่ไหมมันจะเป็นการโฆษณาป่ะ
เราเราก็ภูมิใจไง เห็นไหมเนี่ย เราใช้ว่าเรา
เขาก็ใช้เขาก็เลือกใช้ แฟนคลับเขาทำแล้วเขาทำตารางแล้ว เขาทำไปแล้วใช่ไหมแต่ก็ดีใจที่แบบมีของคนไทยด้วย

เต้ยเปิดตัวลูกเมียดีกีดาวมหาลัยนะครับ
เปิดใจทั้งน้ำตาเพราะรักและกลัวนะครับ
หลังจากนักร้องหนุ่มลูกทุ่งครับครูเต้ยพิวัฒน์ฮะเปิดตัวลูกสาวน้องตั้งใจวัยหนึ่งขวบครับพร้อมด้วยภรรยาคุณขนมนั่นเองนะฮะที่ในงาน meeting วันเกิดครัวครูเต้ยเปิดใจนะครับก็ที่งานเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยอยากให้ทุกคนได้รับรู้ครับแล้วก็ผมเนี่ยเคยสัญญา
กับเขาว่าถ้าลูกอายุครบหนึ่งขวบผมจะบอกทุกคนนะครับอยากฝากทุกคนเนี่ย
เอ็นดูน้องตั้งใจด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่เสียสละเวลามา
มีความสุขอยู่ด้วยกันนานนะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ขอบคุณมากมากเลยนะครับทางด้านภรรยาน้องขนมนะฮะ
ก็พูดทั้งน้ำตาว่าขอบคุณแฟนคลับของคุณเต้ย
หนูเนี่ยไม่รู้แล้วจะพูดอะไรเลยค่ะอยากขอโทษที่ผ่านมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงขอบคุณทุกอย่างขอบคุณมาก
หนูกลัวมากหนูเคยรู้สึกว่าเป็นต้นเหตุของความรู้สึกไม่ดี
หนูก็กลัวว่าจะเป็นอีกนะครับหนูขอบคุณพี่ทุกคนมาก
ที่เปิดโอกาสให้หนูเนี่ยได้มารู้จักกันใหม่นะครับ
หนูขอบคุณมากจริงที่หนูเนี่ยมายืนตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้อยากจะบอกแค่อยากจะมาทำหน้าที่แม่คนหนึ่ง
เพราะว่าหนูรักเขาแล้วก็ตั้งใจจะทำให้เกิดขึ้นมาจริงค่ะ
ดาวมหาลัยนะ ดาวมหาลัย สวยเนาะ เอาละ สวยนะ
งจี้เธอบอกหน่อยวันศุกร์แล้วยินดีกับเศรษฐีใหม่
ศุกร์นะคะยินดีกับเศรษฐีใหม่นะคุณแม่ด้วยนะคะ
ที่ได้โชคจากข่าวเมื่อวานหลวงพ่อที่หุ่นขี้พึ่งมาก
ถูกเหรอใช่ค่ะอ๋อเลขถูกเหรอ
เอามือถือมาส่องแล้วเจอเลขขึ้นตรงแขนเลยแม่ก็เลยถูกนะคะเศรษฐีใหม่นะคะ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ฝนตกนะคะระวังดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ไปแล้วฮะกลับมาเจอกันวันจันทร์ก่อนครบทรงชาติ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดี ค่ะ สวัสดีมากครับ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา